คดีที่มีคนร้ายฆ่ารอปภแล้วก็ยัดศพใส่กระสอบทิ้งเอาไว้ข้างบ่อบำบัดน้ำเสียที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ล่าสุดสารออกหมายจับแล้วตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายรายนี้
คาดว่าสงสัยจะหลบหนีออกนอกพื้นที่แล้วก็น่าจะไปกบดานอยู่ที่บ้านญาตินะคะ
ตอนนี้กำลังเร่งตามตัวอยู่ค่ะ
โดยพลตำรวจตรีธรรมนูลไตรทิพยพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีคนร้ายฆ่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
จากนั้นนำศพยัดกระสอบทิ้งไว้ข้างบ่อบำบัดน้ำเสีย
ตอนนี้ก็พบว่านายสมชายแก้วอ่อนรปภองค์การทหารผ่านศึกที่หายตัวไป
คือผู้ที่ลงมือก่อเหตุนะคะฆ่านายถาวรเขจรสายแล้วก็อำพรางศพเอาไว้ในกระสอบ
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
ได้เปิดเผยเพิ่มเติมถึงข้อมูลจากพนักงานสอบสวนว่า
หลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นนายสมชายยังไม่ได้กลับบ้าน
ซึ่งเป็นบ้านพักที่ย่านบางด้วนอำเภออำเภอเมืองสมุทรประการเลยนะคะ
สืบสวนมั่นใจว่าขณะนี้นายสมชายอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้แล้ว
เพราะทราบว่านายสมชายมีการโทรศัพท์ไปบอกภรรยาที่จังหวัดศรีสะเกษ
ว่าทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งแล้วก่อเหตุฆ่า
ก่อนที่นายสมชายจะวางสายไปและไม่มีใครติดต่อเขาได้อีกเลย
ฟังเสียงความคืบหน้าเรื่องนี้จากทางตำรวจหน่อยค่ะ
แล้วก็ทำให้ทราบว่าคนร้ายคือนายสมชายแก้วอ่อน
แล้วก็ตอนนี้หลบหนีตามเราตามโดยกระชั้นชิด
นะครับตอนนี้ก็ ทราบว่าน่าจะไปหลบหนีอยู่
กับทางญาตินะครับที่ต่างจังหวัด นะครับ
คือไปอยู่กับลูกชายกับไปอยู่กับที่โคราช
ที่หนึ่งแล้วก็บ้านเดิมที่ศรีสะเกษ
ที่ที่ผู้ที่คนร้ายคือนายสมชายแก้วอ่อนเนี่ย
เมาสุราอาละวาดนะครับแล้วก็มาเกะกะระรานนายถาวรผู้ตาย
ตอนนี้ทางชุดสืบสวนก็กระจายกำลังไล่ล่ากันค่ะ ทั้งในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและนครราชสีมา
ซึ่งคาดว่านายสมชายจะหลบหนีไป
ส่วนช่วงเช้าวันนี้ญาตินั้นเดินทางไปติดต่อรับศพ
นายถาวรเขจรสายรปภองค์การทหารผ่านศึก
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด

ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามเรื่องของการติดตามตัวคนก่อเหตุต่อไปค่ะ ค่ะ